นอกจากซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินีที่คุณเบนซ์เรซซิ่งครอบครองแล้วนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับบิ๊กไบท์อีกสองคัน
ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นสุดยอดในประเทศไทยเลยนะคะ ไปทำความรู้จักกันหน่อยค่ะ
หรือว่ารถเปลือยเครื่องยนต์ในส่วนหน้าโดยไม่มีชุดครอบตัวเครื่องยนต์
ด้วยการออกแบบนะคะโดยใช้โทนสีส้มตัดกับตัวถังสีดำ
จึงทำให้รถรุ่นนี้ได้รับสมยานามว่าปีศาจสีส้มค่ะ
สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วก็มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภายใน เจ็ดจุดสอง วินาที รถคันนี้คุณผู้ชมไม่เหมาะสมกับผู้ที่ขับขี่ทั่วไป
แต่ว่าเหมาะสมกับผู้ที่มีความสามารถในการบังคับรถได้ระดับหนึ่ง
ก่อนหน้านี้นะคะคุณเบนก็ได้เคยเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ทดสอบรถยี่ห้อนี้มาก่อน
ก็เลยเกิดความประทับใจต่อรถรุ่นนี้ในที่สุดก็หาซื้อมาไว้ครอบครอง
ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
ซึ่งมีการนำเข้าแล้วก็ประกอบในประเทศไทย
ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ แปดแสนบาท
จุดเด่นของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ความแรงของเครื่องยนต์
ส่วนใหญ่แล้วนะคะผู้ที่ซื้อไปขับขี่ก็มักนิยมแข่งในสนาม
เนื่องจากว่าตัวรถมีน้ำหนักเบาประมาณ สองร้อย กิโลกรัม
แล้วก็มีอุปกรณ์ปลอดภัยที่โดดเด่นด้วย
ก็ไม่ยอมเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกแต่เพียงว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งสำหรับบิ๊กไบค์ในกลุ่มสปอร์ต